เหตุการณ์ครับเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ไทยรัฐทีวีเคยนำเสนอไปแล้ว
เพราะว่ามีชาวบ้านมาร้องผ่านสื่อ
ก็อ้างว่ามีกำนันคนหนึ่งเนี่ยเหมือนเขาเบ่ง
เขาทำตัวไม่ค่อยเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำชุมชนนะฮะ
กรณีที่เคยเป็นข่าวก่อนหน้านี้และตอนนี้เนี่ยที่กลับมาเล่าอีกครั้ง
เพราะเหมือนว่าคดีต่างจะไม่คืบหน้า

เคยมีคลิปของกำนันคนหนึ่งในอำเภอแก้งสนามนาง

ชาวบ้านเขาร้องว่าถูกกำนันทำร้ายร่างกาย
และพกปืนข่มขู่บุกรุกยามวิการยึดทรัพย์สินของมีค่า

แต่เหมือนว่าเรื่องจะไม่มีความคืบหน้า
ต่อมาทางกำนันคนที่ถูกกล่าวหา

โดยอ้างว่าที่ทำร้ายร่างกายเพราะบันดาลโทษะ
แล้วก็ยืนยันว่าตัวของกำนันเอง
ไม่ได้เป็นผู้ที่มีอิทธิพลอะไร
ล่าสุดนักข่าวของเรา
ได้รับการร้องผ่านสื่อมาอีกรอบครับจากชาวบ้านในพื้นที่เดิมเลย
หนึ่งในชาวบ้านบอกว่าต้องขอเอาคลิปส่งมาให้ดูอีกครั้ง
เนื่องจากว่าหลังจากที่ออกข่าวไปแล้วแจ้งหน่วยงานต่างไปแล้ว
เรื่องมันเงียบมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง

กำนันคนนั้นก็ยังเป็น เหมือนเดิม เลย นิสัยไม่ เปลี่ยน เพิ่นจะเรียกพยานไป สอบครับพยานแบบ
ปล่อยเงินกู้ให้ชาวบ้านถ้าชาวบ้านไม่ส่งเงินไม่ส่งดอก
สิ่งที่ทำก็คือจะตามไปยึดอุปกรณ์ทำมาหากินของชาวบ้านเพื่อเอามาขัดดอก
โอ้โห ชาวบ้านร้องมาแบบนี้ครับ
เพิ่นก็เรียกพยานไปสอบครับ พยานแบบที่รู้เห็นนะครับ อำเภอเอิ้นไปสอบพยาน ก็สอบพยานแล้วครับ แต่ว่าบ่มีความคืบหน้าเลยครับเงียบปิด อันนี้ผ่านมาจากเดือน ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นครับ
ชาวบ้านบอกเพิ่มเติมว่าอยากให้กระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยเร่งรัดตรวจสอบทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกำนันคนดังกล่าว
นี่คือในมุมของชาวบ้านนะฮะที่ร้องมาเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามก็คงต้องรอฟังในมุมกำนันเพิ่มเติม
ด้วยว่าจะมีคำชี้แจงอย่างไรเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ
ผู้นำชุมชนต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะ